เรื่องดราม่าดูเหมือนจะกลายเป็นดีแล้วนะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยขอเดินหน้าต่อไม่รอแล้วนะ
สำหรับคุณเบนเลซิ่งค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้

เป็นข้อความที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงทีเดียวนะ
เพราะว่าลงเฟซบุ๊คส่วนตัวเลยนะคะคุณผู้ชม
พร้อมกับเปิดคำเปิดใจกับสื่อด้วยนะ

ออกสื่อแล้วพูดถึงสถานะครอบครัวค่ะ

ก็เลยกลายเป็นข้อความแบบดราม่า
มีการที่จะหาปงหาปืนมาระเบิดสมองตัวเองอะไรอย่างนี้เนาะ

ดูเหมือนอะไรจะเป็นในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ
เพราะว่าอย่างน้อยค่ะคุณพ่อสายแว้นก็เดินหน้าต่อค่ะ
แล้วก็โพสต์ภาพตัวเองกลับมาจับบิ๊กไบท์

แล้วก็ที่เห็นจะทำให้คุณพ่อชื่นใจนะคะคุณผู้ชม
ก็น่าจะเป็นการโพสต์ภาพลูกชายน้องเรสซิ่งนั่นแหละ
กำลังกินไอศครีมอยู่คุณผู้ชมแหมน่ารักทีเดียวเลยนะคะ
โดยมีแฟนคลับค่ะส่งกำลังใจให้แบบล้นหลามเลย

กำลังใจที่สำคัญที่จะทำให้ทุกอย่างคลี่คลายนั้นก็คือ
แก้วตาดวงใจอย่างน้องเรสซิ่งนั่นเองค่ะ
ซึ่งภาพน้องเรซิ่งแล้วก็คุณแม่แพทย์นับประพานะ

คุณแพทย์ก็มากดไลค์เรียบร้อยก็เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้วอะเนาะ
เออนะคะก่อนหน้านี้คุณแพทย์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะ
กับรายการหนึ่งนะคะก็เป็นการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์

บอกว่าคุณเบ้นอาจจะมีภาวะคิดจิตตกอยู่สักนิดนึงหรือเปล่า
เพราะว่าได้เสพข่าวเยอะ เขาเรียกว่ากดดัน
ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
มีนักข่าวไปถงไปถามเรื่องแฟนกงแฟนเก่าอะไรแบบนี้
แล้วก็มีการโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลที่รุนแรงที่สุดก็คือ
การโพสต์ถามหาปืนเก้ามมจะเอามาระเบิดสมองตัวเอง
คือโทรกลับมาเพราะเราเคยโทรกลับไปหาเขา
เขาบอกว่าตอนนี้ไม่พร้อมจะให้สัมภาษณ์
แล้วก็ยังไม่อยากที่จะลบโพสต์ที่บอกว่าจะระเบิดสมองตัวเอง

ส่วนการดำเนินคดีที่จะเอาผิดกับสำนักข่าวแห่งหนึ่งนั้น
ตอนนี้ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใด

แต่ท้ายที่สุดแล้วก็อยากให้กำลังใจครอบครัวนี้นะ
อยากจะให้ฝ่าฟันอุปสรรคกันไปได้นะคะ